คุณผู้ชมฮะช่วงแรกแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปที่เขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่อ่างทองครับ
โอ้โห สูงใหญ่ตระการตาใครว่ามีที่ไหนใหญ่กว่านี้มาบอกเราได้นะ
แต่ผมว่าที่นี่ก็ใหญ่แล้วโอ้โห คุณดูสิ เห็นชัดแต่ไกล

และที่ประดิษฐานที่นี่ก็คือวัดม่วงนะตั้งอยู่ที่ตำบลหัวสะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองฮะ
ที่เห็นอยู่นี่คือ พระพุทธมหานวมินทร์ศักยมุณีศรีวิเศษชัยชาญหรือ

เลยนะแล้วสร้างเอาไว้สูงมากถ้าเทียบเป็นตึกกี่ชั้นนะ กี่ชั้น
ประมาณสักสามสิบสองชั้นได้อะ
สูงมากครับแล้วเขาบอกว่ามีขนาดหน้าตักกว้างสักหกสิบสองเมตร
สูงนะถ้าวัดเป็นความสูงเป็นเมตร

ประมาณสัก เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้า เมตร

รูปลักษณ์งดงามสีทองอาราม

ว่ากันว่านี่คือพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้

ผมว่าต้องมานะมาสักการะท่านแล้วก็มีโอกาสนะครับ

ที่ปลายพระหัดของพระใหญ่องค์นี้

ก็เหมือนเป็นหนึ่งในโครงการของทางอ่างทองเขา

แล้วเป็นวัดที่เข้าร่วมในโครงการ
จุดหมายปลายทางใช่ไหม ถูกต้องฮะ
มีโอกาสลองไปกันดูผมว่านี่คือแลนด์มาร์คสำคัญของอ่างทอง ค่ะ

พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากแล้วสวยมากนะคะ

อย่าลืมลองแวะไปที่นี่ดู